ผู้ต้องหาในคดีทุจริตที่ดินในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตและพังงา
ตัดสินใจผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในห้องขังนะครับ
การเสียชีวิตในครั้งนี้ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า

มาตรการกระบวนการในการควบคุมดูแลผู้ต้องขังนั้นเป็นอย่างไร
เจาะประเด็นข่าวนี้จากรายงานพิเศษโดยคุณภาพิมลคลังโรจน์ศักดาครับ
เขาอยู่ตรงนี้คือลักษณะของผู้ต้องหาเนี่ยเขานั่งนั่งหันหลัง ผู้ต้องหาเนี่ยนั่งหันหลังเนี่ยปกติก็คนนั่งสวดมนต์เขาเขาเขาเขาก็จะไม่นั่งบนเตียงนะเขาไปนั่งพิงอย่างเงี้ยเขาจะนั่งนั่งพิงแบบเนี้ยแล้ว
เห็นว่าเขา เจ้าที่รอพอเขาเห็นว่านั่งนั่งชักจะนานหรือเปล่าเขาก็เลยเรียก พอเรียกแล้วเขาทำเป็นเฉยเลยก็เลยนั่น นั่นคือคำบอกเล่าในวินาทีที่
ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลนายธวัชชัยอนุกูล
อดีตเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดพังงา
ผู้ต้องหาฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
พบร่างของนายธวัชชัยอยู่ในสภาพหายใจรวยริน
หลังใช้ถุงเท้าของตัวเองผูกคอ

เมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาที่ผ่านมา
บริเวณร้านตัดผมย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

โดยตลอดระยะเวลาที่สอบปากคำ
มีญาติของนายธวัชชัยร่วมรับฟังด้วย
ซึ่งตลอดระยะเวลาในการสอบปากคำ
เจ้าหน้าที่บอกว่าค่อนข้างเป็นวิตกกังวลนะครับ
เนื่องจากว่า ท่านประวุฒิจะรู้ดีว่า
อาจจะเป็นประเด็นไปเกี่ยวข้องกับการ กระทำข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับการกระทำผิดในเรื่องอื่นอีกหลายเรื่องนะครับ
กระทั่งช่วงข้ามพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายธวัชชัยเข้ามาควบคุมตัว
โดยมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและนำอุปกรณ์ที่เป็นอันตรายออกจากตัว
ตามระเบียบการควบคุมผู้ต้องหาอย่างเคร่งคัด
นี่คือห้องควบคุมนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นได้นำตัวนายธวัชชัยมาควบคุมตัวไว้
ระหว่างก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังในเช้าวันนี้นะคะ
แต่ช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกาค่ะนายธวัชชัยนั้นเกิดใช้ถุงเท้าของตัวเองนะคะ
ผูกเข้ากับบริเวณบานพับประตูกระทั่งเสียชีวิตในเวลาต่อมา
และด้วยสภาพห้องขังที่มีขนาดความกว้าง หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตร ยาว สี่เมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร
และมีกระจกใสสามารถมองทะลุเข้าไปภายในพร้อมมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
จึงไม่มีใครคาดคิดคาดฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้
เราเชื่อว่านะครับเมื่ออยู่กับเราแล้วหลายท่านอาจจะมองว่ามันต้องปลอดภัย
มันคงไม่ไม่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ยังยืนยันว่ายังดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็อย่างไรก็ตาม
เราก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าเกิดขึ้นจากความบกพร่องของผู้ใดหรือไม่นะครับ
สำหรับมาตรการในการควบคุมตัวผู้ต้องขังหลังจากนี้
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้อีกได้ในอนาคต
พร้อมยืนยันหากญาติผู้ต้องขังเกิดติดใจในกระบวนการการควบคุมตัวของเจ้าหน้าที่
ก็สามารถเรียกร้องตามกระบวนการยุติธรรมได้อีก
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน